ท่านผู้ชมครับมีเด็กชายวัยสี่เดือนเท่านั้นนะครับ
ถูกพ่อแท้เนี่ยทำร้ายร่างกายจนตอนนี้อาการโคม่า
สมองบวมนะฮะเลือดออกในสมอง นี่คือสภาพของน้อง ค่ะ
สมมุติว่าชื่อน้องเอก็แล้วกันนะ คือ พ่อเขาอ้างว่า
ลูกเนี่ยตกจากเปรย์นะ แต่ว่าตาเนี่ยไม่เชื่อนะฮะ
นี่สภาพของเด็กชายวัยสี่เดือนนะครับเพิ่งสี่เดือนนะครับ
ตอนนี้ต้องใส่ท่อช่วยหายใจ อุปกรณ์ทางการแพทย์แบบเต็มตัวไปหมด
เพื่อยื้อชีวิตนะครับ เรื่องนี้ทางคุณตาแท้ของน้องนะฮะ
คุณตาเทียนชัยนะครับไปแจ้งความกับตำรวจสพรัฐนาธิเบส
สี่เดือนจนบาดเจ็บสาหัส วันนี้คุณไกด์ธนกร
ผู้สื่อข่าวของเราก็เลยไปตามเรื่องนี้หน่อยนะครับ
ได้คุยกับคุณตาของเด็กนะครับคุณตาบอกว่า เอหลานชายเนี่ย
แพทย์ต้องปั๊มหัวใจกว่าครึ่งชั่วโมงนะครับเพื่อช่วยชีวิต
แพทย์บอกว่าหลานชายมีเลือดออกในสมองแล้วก็สมองบวม
ส่วนสาเหตุเนี่ยตามั่นใจว่าเป็นฝีมือของพ่อแท้ของหลาน
เพราะพ่อของเด็กมีประวัติติดยาเสพติด แล้วทำร้ายลูกตั้งแต่ลูกเนี่ยเพิ่งคลอดได้หนึ่งเดือนนะฮะ
คลอดในหนึ่งเดือนก็แบบตีลูกแบบไม่ยั้งมาแล้วตาบอก
หนักมาก เคยอยู่กับผมตอนที่ลูกคลอดใหม่ๆอะนะพฤติกรรมเขาก็เคยทุบตีลูก เคย
จับขาเอาหัวลงดินเหวี่ยงเหวี่ยงเหวี่ยงขึ้นไปขึ้นมาจนผมไม่ทราบนะคืออยู่อีกห้องหนึ่งจนลูกสาวผม
พอตาของเด็กมาแจ้งความนะครับตำรวจสพรัฐนาธิเบศก็ไปตรวจสอบทันทีนะฮะ
นี่ฮะไปที่ห้องเช่าของพ่อกับแม่เด็กในซอยวัดชมพูเวกที่ทาทรายนนทบุรี
สอบพยานสอบเพื่อนบ้านแถวนั้นให้การตรงกันว่านายกมลเทพคนนี้แหละฮะที่ไปคุมตัวมา
พ่อของเด็กเนี่ยชอบทำร้ายลูกจริงหลักฐานครบปุ๊บ
ตำรวจก็ยื่นขอสารอนุมัติหมายจับทันทีนะฮะ แล้ววันนี้ก็คุมตัวได้นะครับ
เนี่ยความจริงได้ตัวตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับไปจับได้ที่ป้ายรถเมย์แห่งหนึ่ง
ในพื้นที่ตำบลบางกระสอนะครับ คุมตัวมาสอบสวนเนี่ย
นายกมลเทพพ่อของน้องเอนะให้การบอกว่าก่อนลูกจะเข้าโรงพยาบาลเนี่ย
ไม่ได้ทำร้ายลูกนะ ลูกชายนี่นอนตกเปล นี่ฮะลูกชายวัยสี่เดือนเนี่ยตกเปล
กมลเทพบอกว่าพอลูกตกเปรย์เนี่ย ลูกก็ยังปกตินะ นอนหลับปกติไม่เห็นมีอาการอะไรเลย
จนกระทั่งเที่ยงคืนช่วงเที่ยงของวันที่สิบห้าธันวาคม
เห็นลูกเนี่ยเริ่มผิดปกติ ตัวเองกับภรรยาก็เลยรีบพาลูกไปหาหมอ
เพราะฉะนั้นขอยืนยันว่าไม่ได้ทำร้ายลูกไม่ได้ตีลูกอย่างที่ถูก
พ่อตาเนี่ยกล่าวหา ถามว่าเอาแล้วเคยตีลูกไหม
กมลเทพบอกเคยตีลูกนะ ตีเพื่อตักเตือนเวลาเขาร้องงอแง
แต่สี่เดือนเนี่ยเหรอคะ นี่เด็กสี่เดือนนะ
คือ ตีตีเพื่อเตือนเวลาเด็กร้องงอแงนี่เด็กสี่เดือนนะฮะ ค่ะ
เมียผมบอกว่าลูกลูกตกที่นอนครับมันบอกว่าตกที่นอนก่อน
แล้วพออีกทีนึงพอหมอเขาบอกว่าเลือดออกในสมอง
บอกว่าไม่ได้ตกที่นอน บอกว่าเปรย์อะมันเป็นเปรย์ขาโค้งนะครับ
แล้วขามันเสียบมันลงไม่ลงไม่สุดมันเหมือนกับไปอย่างไว้
แล้วพอลูกดิ้นลูกดิ้นแล้วเปรย์มันหลุด
มันบอกว่าตกลงมาแรงเหมือนกันมันว่าอย่างนี้โมโหอะพี่แต่ก็ไม่ได้ตีอะไรแรงนะ

วันนั้นแหละวันตอนที่เขาก่อนเขาจะหลับ

คือเด็กเขาจะรู้เรื่องไหมเนี่ยสี่เดือน นั่นน่ะสิ
ท่านผู้ชมครับ วันนี้คุณไกด์ธนกรไปที่ห้องเช่าที่เกิดเหตุนะครับ ได้ภาพจากกล้องวงจรปิดนะฮะ นี่ฮะ พ่อของเด็กเนี่ยพ่อของน้องเอ
นายกมลเทพเนี่ยผู้ต้องหาเนี่ยออกมาจากห้องเห็นไหมฮะ
พยายามสตาร์ทนี่สตาร์ทเครื่องรถจักรยานยนต์ใหญ่เลยเห็นไหมฮะ
เหยียบใหญ่เลยเห็นไหมฮะเพื่อจะสตาร์ทให้ติด แล้วเดี๋ยวจะเห็นแม่ของน้องเอเนี่ย
อุ้มลูกมาลักษณะพาดบ่ามาเลยนะครับ นี่ครับ อุ้มออกมาจากห้อง
แล้วก็ซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์ของสามี นี่แหละคือวันที่พาลูกไปโรงพยาบาล
คือถ้าสังเกตดีจะเห็นว่าน้องเอเนี่ยนิ่งไปแล้วแน่นิ่งไปแล้วเหมือนที่ตาบอกอะ
สมองบวมเลือดออกในสมอง พ่อของเด็กบอก ลูกตกเปรย์ นี่ฮะ ถัดมานะฮะ
หลังจากนั้นอีกสองวันนะครับ นี่คือสิบเจ็ดธันวาคมวันเสาร์นะฮะ
วันที่พาขึ้นจักรยานยนต์ไปเนี่ยสิบห้าธันวานี่สิบเจ็ดธันวาเก้าโมงเช้า
พ่อของเด็กนะครับ นายกมลเทพเนี่ยออกมาอยู่หน้าห้องนั่งสูบบุหรี่อยู่
นั่งเล่นกับแมว สักพักหนึ่งทีนี้ก็จะเป็นช่วงที่ออกจากห้องนะฮะ
เพราะว่าตาของเด็กไปแจ้งความ
เราได้คุยกับแม่ของเด็กนะครับแม่บอกว่า
สามีมีพฤติกรรมชอบตีลูกจริง
โดยใช้มือทุบตีนะ
ตีที่ศีรษะก็มีบางครั้งจับลูกกดหน้าลงกับที่นอนก็มี

แต่ตาบอกว่าพ่อเขาเนี่ยตีหลานตั้งแต่เดือนเดียวอะ
มีพฤติกรรมเคยติดยาเสพติด
เธอบอกเธอก็พยายามห้ามทุกครั้งนะครับ
เคยพาลูกเนี่ยจะหนีไปอยู่กับพ่อก็คือตาของเด็ก
ก็ถูกนายกมลเทพสามีคมคู่ทุกครั้ง
บอกถ้าพาลูกไปนะเดี๋ยวจะตามไปฆ่า
ยืนยันว่าที่ห้องไม่มีเปรย์นะฮะ
ไม่มีเปรย์นะครับที่เลี้ยงลูก
เพราะฉะนั้นไม่มีลูกตกเปรย์เหมือนที่สามีไปอ้างกับตำรวจ
นี่ในห้องนะฮะเธอบอกมีแต่ที่นอนนอนอย่างนี้เปรย์ไม่มี
ไอ้รอยแผลที่หัวเนี่ยเขาทำอะไร

พอกระโหลกแตกเลือดคั่งเป็นจุดๆเนี่ยเขาทำอะไร
ที่หัวน้องเนี่ยเหรอที่หัวน้องนี่เขาใช้มือตบก็มีนะ
ใช้มือตีอะใช้มือตีมือตบมือกดหัวอย่างนี้ค่ะ
บางทีก็ใช้หมอนเนี่ยหมอนข้างเนี่ยเขาใช้หมอนข้างฟาดก็มีค่ะ

ไม่มีค่ะเนี่ยหนูพยายามที่จะแบบ พูดด่าเขาแล้วแบบ ให้ได้

หนูบอกว่ากูทนไม่ไหวแล้วกูจะกลับว่าเอาลูกกลับของกูกลับบ้านแล้วกูจะ
หนูก็ทำถ้าจะอุ้มลูกมามันก็ห้ามหนูไว้
มันคล้ายคล้ายด่าหนูอะว่า อืม ยังไงอะมึงอยากตายเหรอกลับไปอะ
กูไม่ให้ไปนี่ลูกกู

เราตรวจสอบไปนะฮะเด็กชายวัยสี่เดือนนะครับ
ตอนนี้ยังอยู่ที่โรงพยาบาลพระนั่งเกล้า
อาการยังโคม่านะครับคุณหมอบอกร่างกายและสมองไม่ตอบสนองแล้วนะฮะ
ทีมแพทย์ก็ตอนนี้ก็พยายามให้ยากระตุ้น
เพื่อให้อาการน้องเนี่ยคงที่เอาไว้ก่อน
เพื่อจะดูแนวทางการรักษาต่อไป
ส่วนตัวนายกมลเทพพ่อของเด็ก
ตำรวจแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่น
เป็นเหตุให้ผู้ถูกกระทำได้รับอันตรายสาหัสนะครับ
ซึ่งเขาปฏิเสธข้อกล่าวหานะฮะ
นี่พ่อแท้นะครับเดี๋ยวก็ต้องสอบสวนขยายผล
หาพยานหลักฐานต่างเพิ่มเติม

ใช่ค่ะคุณผู้ชม